เข้าไปร้องกับตำรวจบอกว่าสุนัขของเขาหายไปอายุประมาณห้าเดือนครับ
เกรงว่าถูกขโมยไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอามาคืนหรือว่าไปเจอเนี่ยให้รางวัลด้วยนะครับ

นายดิเรกทองประเสริฐพร้อมด้วยนางสาวพนิดาบุญภาก็เป็นแฟนกันนะครับ เดินทาง
ไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเสม็ดครับ
แล้วก็ไปซื้อลูกสุนัขมาพันบีโก้เพศเมียอายุสองเดือนครับ
จากตลาดนัดจตุจักรก็มาเลี้ยงได้สามเดือน
ชื่อว่าไข่ตุ๋นนะตอนนี้ก็อายุประมาณห้าเดือนแล้ว
แล้วก็หายไปจากที่พักมาแล้วสามวัน
บอกว่าตอนนี้คอยไม่รู้จะกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่รู้จะยอมกลับไหมก็คือไม่รู้ว่าไปไหนแล้วจะกลับมาเองถูกไหม
เขากำลังน่ารักเลยนะ กำลังแบบ
เป็นเด็กนะฮะก็เลยเข้าไปแจ้งความเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนขโมยไป

ก็คือว่าเขาจะปล่อยสุนัขเขาไปเล่นกับสุนัขของคนสวนแถวนั้น
ปล่อยให้ไปเล่นปล่อยให้มีเพื่อนในช่วงกลางวัน

บางทีใครมาพบมาเจอแล้วเห็นว่าน่ารักดี
วิ่งอยู่แล้วไม่มีเจ้าของอุ้มไปเลย

ทางด้านของนายดิเรกแฟนหนุ่มก็บอกว่ารักเจ้าไข่ตุ๋นเหมือนลูกเลยครับ
นำไปเลี้ยงที่หอพักเนี่ยมีของลงของเล่นตุ๊กตงตุ๊กตามากมาย
ปกติเขาบอกว่าจะนอนด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกัน
ในรถเนี่ยมีการจัดที่นอนเอาไว้ให้แบบนี้
เป็นเหมาะเลยนะมีอุปกรณ์อุปกรณ์เสื้อผ้ามากมาย
ที่สำคัญก่อนจะออกไปทำงานช่วงเช้าจะมาปลุกทุกวัน
เมื่อหายไปก็คิดถึงอยากได้คืน
อีกทั้งแฟนสาวนอนไม่หลับมาแล้วสามคืนครับ
ขอความเห็นใจใครเอาไปคืนเธอให้หนึ่งหมื่นบาทเลย

แต่ว่ารักตัวนี้มากหรือกลัวมีปัญหาเอาไปปล่อยที่หน้าหอก็ได้
ไข่ตุ๋นจะกลับขึ้นห้องเองเขาว่าอย่างนั้น
ใครเจอใครเห็นนะเห็นภาพกันแล้วนะคะ
ไข่ตุ๋นเอามาคืนเขาหน่อยนะสงสาร